ภาคตะวันออกตามมาด้วยภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะซึ่งเป็นพฤติกรรมของฝน
หลังจากนั้นฝนจะไล่จากเหนือลงใต้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นพฤติกรรมของฝนแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ทุกปี
ก่อนเข้าช่วงฤดูหนาวในช่วงสิ้นปีค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเกษตรกรยังเหลือเวลานะคะ
ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เตรียมเก็บพืชผลให้ดีก่อนเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีน
เพราะที่นั่นยังต้องเผชิญกับพายุพัดเข้าถล่มบริเวณภาคตะวันออกของประเทศค่ะ
อย่างที่เห็นเลยนะคะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะคะ
กระทบต่อประชาชนกว่า หนึ่ง ล้านคนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ